ส่วนในช่วงนี้มาดูคลิปอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
เป็นรถกระบะชนมอเตอร์ไซค์อย่างจังเลย
แล้วบนมอเตอร์ไซค์มีเด็กซ้อนมาด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูภาพนี้กันหน่อยนะคะหลายคนเนี่ยพอเห็นแล้วก็เป็นห่วงค่ะ
ดูสิคะเห็นไหมคะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
รถกระบะเนี่ยเขากำลังจะเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วมีรถจักรยานยนต์มาค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเด็กเสื้อสีแดงที่ขึ้นไปอยู่บนคุณแม่ไหม
หลังจากที่ชนแล้วเนี่ยนะน้องเนี่ยขึ้นไปอยู่บนแม่แล้วก็เกาะแม่แน่นกอดแม่แน่นเลยนะคะ

คือน้องก็เรียกหาแม่เรียกหาแม่นะครับ
คนที่ดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าสะเทือนใจจริง
ใช่ถึงแม้ว่าคนขับรถกระบะเนี่ยจะรีบวิ่งไปหา
เพื่อที่จะไปช่วยอุ้มแม่เด็กหรือว่าแยกเด็กออกมา

ซึ่งคนขับรถกระบะเนี่ยก็รีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่
ให้มานำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณแขวงหลักเมืองจันทบุรี
พอคลิปนี้แชร์ไปคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
คือห่วงทั้งเด็กด้วยขอให้ปลอดภัย
แล้วก็ห่วงแม่เด็กด้วยไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เพราะว่าแม่เด็กหลังจากโดนชนแล้วเหมือนมีอาการกระตุก
คนในพื้นที่เองก็มาช่วยเตือนถึงสภาพถนนนะคะ
ว่ามันอาจจะเป็นมุมอับทำให้มองไม่เห็น
ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่มันไม่ดี

ที่สำคัญมอเตอร์ไซค์ควรจะสวมหมวกนิรภัย

เพราะว่าในคลิปนี้คือไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ทั้งสามชีวิตไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเลยนะครับ